คุณผู้ชมเมื่อตีหนึ่งของวันศุกร์เนี่ยของคืนวันศุกร์ต่อวันเสาร์เนี่ยนะ
ใกล้โรงพยาบาลขอนแก่นสองมีอุบัติเหตุครับเป็นกระบะที่เหมือนขับไปกินเลนอะ
ไปกินเลนอีกฝั่งแล้วก็ชนเข้ากับรถอีกคันนึง
มีผู้เสียชีวิตและหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นศิลปินดาวรุ่งเลยฮะ ฮะ
ไปชนบรรทุกพ่วงคุณผู้ชม เนี่ยโอ้โหบนถนนขอนแก่นน้ำพองครับ
ใกล้โรงพยาบาลขอนแก่นสอง เห็นเศษไหมคุณผู้ชมกระจัดกระจายเลย
เลยแล้วนี่รถบรรทุกพ่วง เออ กู้ภัยไปตรวจสอบ
เพราะว่ามีคนติดอยู่ในซากกระบะที่ไปชนเนี่ยสี่คนครับก็ต้องใช้เอาเครื่องตัดถ่างนะ
มาตัดออก นำร่างคนที่ติดอยู่ในรถออกมาได้ครับโอ้โห อุบัติเหตุนี้เสียชีวิตสามเลยนะ
โอ้โห คนขับคือนายวงศธรอายุยี่สิบปีนี่ก็เสียชีวิต ค่ะ
มีเด็กผู้หญิง เด็กผู้หญิงอายุสิบสามปี นี่ก็เสียชีวิตครับ
แล้วคนที่บอกว่าเป็นศิลปินดาวรุ่งนั่นคือเบียร์น้องเบียร์ลักษณาสวีพันธ์
เป็นนักร้องวงรถแห่อายุยี่สิบสามปีก็เสียชีวิตไปด้วย เด็กแปดขวบอีกหนึ่งเนี่ย
อันนี้บาดเจ็บครับ แต่ฝั่งรถบรรทุกพ่วงคู่กรณีไม่ได้บาดเจ็บแต่อย่างใด
พอมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ยกระบะของฝั่งน้องเบียร์ ลักษณะเนี่ยนะ
กินเลนมาแล้วก็พุ่งมาชนกับบรรทุกพ่วงเขาที่ขับสวนมา

ต่อมาทีมข่าวไปที่วัดจันทรังศรีบ้านหนองบัวน้อยครับ
ทางญาติเนี่ยก็นำร่างผู้เสียชีวิตทั้งสามคนมาทำพิธี
แล้วเดี๋ยวเขาบอกว่าจะฝังเป็นเวลาสามปีเลยนะ
แล้วค่อยนำขึ้นมาทำพิธีชาปนกิจครับ
เออแล้วจะมีการทำพิธีที่
สวดอภิษฐรรมที่บ้านผู้เสียชีวิตเป็นเวลาสามวัน
เริ่มตั้งแต่เมื่อวานครับ สองกันยายน ครับ
เพื่อนร่วมวงของน้องเบียร์เนี่ยอย่างคุณธวัชชัยบุญธรรม
เขาเล่าให้ฟังว่ารู้จักกับน้องเบียร์มาได้ปีกว่า
ก็เลยชักชวนให้น้องเบียร์มาอยู่ในวงรถแห่ยักษ์ขาวด้วยกัน
ค่ายกำลังจะปั้นเลยนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
โอ้โหนี่เป็นดาวรุ่งกำลังจะปั้นเลยล่ะให้มาเป็นศิลปิน
แล้วตอนนี้แฟนคลับกำลังมาแล้ว ฟอลโลเวอร์กำลังมาแล้วกำลังติดตามแล้ว
ไม่คิดเหมือนกันว่าน้องเบียร์ในวัยยี่สิบสามปี
จะจากไปก่อนวัยอันควรแบบนี้ครับ
แล้วเขาก็คุณธวัชชัยก็เล่าให้ฟังนะโอ้โหน้องเบียร์เขาร่าเริงนะ

เป็นเสาหลักของบ้านที่คอยเลี้ยงดูครอบครัวด้วย

ก็โพสต์ภาพนี่ฮะไว้อะไรให้กับน้องเบียร์
แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ร่วมไว้อะไรกันจากไปครั้งนี้กันเพียบเลยครับ

ไทยรัฐทีวีขอแสดงความเสียใจด้วยฮะ